สวัสดีครับใครที่จะไปเดินเรือโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันคงต้องเฝ้าติดตามประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการประกาศเตือนไปจนถึงช่วงวันที่ยี่สิบสองแต่ว่าตอนนี้เองก็ขยายเวลาที่จะต้องระมัดระวังการเดินเรือออกไปถึงวันที่สิบห้าเลยทีเดียวและมีแนวโน้มว่าอาจจะต้องขยายไปยาวกว่านั้นนะครับเพราะว่ามีปัจจัยหลายอย่างเหลือเกินที่จะส่งผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้
เกิดคลื่นลมแรงฝนตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันเนี่ยนะครับยังคงต้องเจอกันต่อไป ซึ่งแน่นอนเลยครับว่าปัจจัยหลักๆก็เนื่องมาจากการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในแถวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับรวมไปถึงหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีแนวโน้มว่าจะกลายเป็นพายุต่อไป ซึ่งมีการดูดเอากระแสลมจากฝั่งตะวันตกข้ามมาฝั่งตะวันออกนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็แรงอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับนี่เองจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คลื่นนั้นยังคงมีโอกาส
ก็ยังคงต้องระวังฝนนะครับโดยเฉพาะฝั่งที่ติดกับลาวเหนือที่ติดกับลาวอีสานตอนบนเป็นจุดที่มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำแถวนั้นอยู่ก็ต้องระวังทีนี้ใครที่จะเดินเรือเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าเอ๊ะถ้าหากเราจำเป็นต้องเดินเรือจริงๆเนี่ยนะครับเรือที่จะออกเดินเรือได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นฝั่งอันดามันนะครับฝั่งอ่าวไทยก็ได้จะต้องทำอย่างไรถ้าหากเราจะต้องเดินเรือจึงจะปลอดภัยอย่างแรกครับต้องเลือกเรือที่จะเดินเรือต้องมั่นคงแข็งแรงแน่นอนครับเรือจะต้องมีความยาวเป็นสามเท่านะครับของ
ความสูงคลื่น อย่างเช่น คลื่นเนี่ยนะครับประกาศออกมาเก้า อ่า สาม เมตร คูณสามเข้าไปเรือจะต้องยาว เก้า เมตรนะครับ อย่างที่สองเนี่ยนะครับการแต่งกายครับถ้าหากขึ้นเรือต้องแต่งกายถอดง่ายไม่อุ้มน้ำไม่ใส่รองเท้าชนิดที่มีสายผูกระยงระยางนะครับที่สำคัญเนี่ยนะครับไม่ดื่มเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์อย่างที่สามครับเวลารอขึ้นเรือหรือว่าท่าเทียบฝั่งเนี่ยนะครับห้ามเล่นกันเด็ดขาดเพราะว่าอาจจะทำให้โป๊ะเนี่ยนะครับพลิกคว่ำกันได้อย่างที่สี่ครับเวลาขึ้นเรือเนี่ยนะครับต้องให้เรือจอด
นิททุกครั้งนะครับอย่างที่ห้ากระจายน้ำหนักเรือนะครับอย่าไปกระจุกอยู่จุดจุดเดียวซึ่งเป็นปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่ทำให้เรือเสียสมดุลและอาจจะเกิดการล่มได้ถ้าหากมีลมแรงอย่างสุดท้ายนะครับถ้าหากเรือล่มจริงๆเนี่ยนะครับให้รีบว่ายออกมาจากลำตัวเรือนะครับเพราะว่าใกล้ลำตัวเรือเนี่ยนะครับจะมีแรงดูดอยู่อาจจะทำให้จมไปใต้ท้องเรือหาที่ยึดเกาะที่สามารถที่จะลอยน้ำได้นี่เป็นเบื้องต้นนะครับที่จะสามารถ
ทำให้รอดชีวิตแล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นทางทะเลในช่วงที่มีคลื่นลมแรงแบบนี้ได้ และทั้งหมดนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับ ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ